ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับคดีที่เกิดขึ้น
นะฮะค่ะบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยถูกบ้านฝั่งตรงข้ามเยื้องกันเนี่ย
เดินเข้ามาถึงหน้าประตูบ้าน ตามภาพในกล้องวงจรปิด นะ อืม ค่ะ
ส่วนนี้คือคลิปล่าสุดที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่มาแล้วจะเห็นอีกมุมหนึ่ง อืม
นะครับจะเป็นมุมที่หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
ทางฝั่งของคนที่ก่อเหตุที่บุกเข้าไปในบ้านเขาไปเตะไปต่อยไปทำร้ายเขา
จนเขาเสียชีวิตไปหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ็บอีกสองเนี่ย
ตอนที่เข้าไปแล้วออกมาก็จะขับรถกระบะออกไปเลยนะฮะ
สามคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
นายทงชัยกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ นี่ฮะ ก็บุกเข้าไปนะครับ
ที่หน้าบ้านเขา บ้านของ ฝั่งตรงข้าม นะ ค่ะ
แล้วก็ยืนยืนเหมือนกับ เนี่ยแล้วถ้าดูด้านในจะเห็นอย่างเงี้ย
ทีแรกก็เหมือนกับว่าเออน่าจะเคลียร์กันได้นะ อืม
เหมือนจะเคลียร์กันได้ แต่เสื้อแดงเนี่ยเป็นเพื่อนของนายธงชัย

นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ดีดีเนี่ยชกเขาก่อนเลย ค่ะ
เข้าไปทีนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายเลยนะฮะ ทำให้นายชัยนรงค์
นาคเพชร ที่อยู่ในภาพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาถูกทำร้ายจนเขาล้มไปคาดว่าตอนที่ล้มเนี่ย
ศีรษะฟาดพื้นหมดสติไปแล้ว ตรงเนี้ยฮะ
หมดสติไปแล้วนะครับเขานอนนิ่งไปเลยนะฮะ
แต่ยังถูกกระทืบซ้ำอยู่เห็นไหม เห็นไหม นี่ไงคะ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ คนที่ถอดเสื้อแล้วล้มไปตรงเนี้ย
นี่คือเจ้าของบ้านนะฮะในสมผลนะฮะ อีกคนเป็นน้องชายเขานะครับ
ส่วนนายชัยนรงค์เนี่ยเป็นเพื่อนเขา ก็มาดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
อีกฝั่งบ้านตรงข้ามเนี่ยนายทงชัยที่สอดเสื้อที่เตะอยู่เนี่ย
แล้วก็เพื่อนเสื้อแดงกับเสื้อดำนี่นี่ก็ดื่มเหล้าอยู่เหมือนกันค่ะ
เสื้อแดงนี่ยังต่อยเขาอยู่อีกนะ นี่ ยังไม่หยุดนะคะ

แล้วก็พูดอะไรไม่รู้แล้วก็ไปก่อนแล้ว เขาก็พยายามจะดึงแบบหยุดได้แล้วอะ
ใช่ นายชัยนรงค์ที่นอนเสื้อดำนิ่งอยู่ตรงจักรยานยนต์
เขาหมดสติไปตั้งแต่ล้มตอนแรกนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังถูกทำร้ายต่อจนเสียชีวิต แล้วนายธงชัยก็พาลูกพาเมีย
ขับรถกระบะออกไปเลยอืมเพื่อนสองคนน่ะ
เสื้อแดงเสื้อดำที่มาทำร้ายเขา ก็หายไปเลย ค่ะ
ตามข่าวก็คือติดต่อตำรวจมาบอกว่าขอเวลาสามวันเดี๋ยวมามอบตัว ใช่
เออมีอย่างนี้ด้วย นี่ฆ่าคนตายนะ อืม
บุกรุกด้วยนะ ตำรวจบอกไม่รอนะฮะเดี๋ยวจะไล่ตามจับนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับเป็นบ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เรียบด่วนทุ่งครุตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการ เราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
จุดถนนหน้าหมู่บ้านด้วยนะครับนี่คือจุดหน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะ
ด้านในกับด้านนอกแต่คุณคารินเนี่ย
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นจุดถนนหน้าหมู่บ้าน
ในเวลาใกล้เคียงกับการก่อเหตุหลังจากน่าจะเหตุเสร็จแล้วอะนะฮะ
จะมีภาพรถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สีขาว
ขับออกไปนะครับ แล้วกล้องเนี่ย บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
ตรงนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ นี่เห็นไหม ชัดเลยถอดเสื้อ
แล้วใบหน้าเนี่ยนะครับตรงนี้นะฮะกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะครับ
สามสิบสิงหาคม เข้าเที่ยงคืนแปดนาทีแล้วนะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะเขาขับมาแล้วเขาจอดรถแล้วเขาลงมาก่อน
เนี่ยคงจะต้องมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งถึงจะขับออกจากหมู่บ้านไปได้
กล้องบันทึกไว้หน้าไว้ได้ชัดเจนนะครับถอดเสื้อเลยฮะ นี่ฮะ
กลุ่มผู้ที่ก่อเหตุนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านของคนเจ็บคนตายเขานะครับ
มีนายทงชัยจีราพืชอายุสี่สิบห้าปีที่ถอดเสื้อ กับเพื่อนอีกสองคน
ใส่เสื้อสีแดงกับเสื้อสีดำค่ะนายทงชัยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจ
สำนักงานเขตแห่งหนึ่งนะฮะตามรายงานบอกสำนักงานเขตคลองศาลนะ
ตำรวจออกหมายจับแล้วนะครับนายทงชัยอีกสองคนเนี่ย
คนหนึ่งเป็นน้องนายทงชัยอีกคนนึงเป็นเพื่อนเนี่ย
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับอยู่นะครับ
บ้านที่เกิดเหตุวันนี้คุณคารินลงพื้นที่ไปตรวจสอบมานะครับทุกผู้ชมครับ
พบว่าอย่างนี้ฮะความจริงแล้วมันมีอยู่สามหลังนะ
บ้านของนายทงชัยคนก่อเหตุผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแล้วเนี่ย
เขาอยู่ท้ายซอยฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราทำให้ดูแบบนี้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
บ้านนายทงชัยเนี่ยสีแดงเนี่ย แวบเนี่ยนี่คือบ้านนายทงชัย
กับพักพวกรวมสามคนที่บุกไปบ้านตรงข้ามคือบ้านที่ทะเลาะกันคือสีเหลือง
บ้านของคนเจ็บกับคนตายนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเจ็บส่วนคนตายเนี่ย
อันนี้คือเพื่อนเขา ด้านในเนี่ยนะครับ บ้านที่ทะเลาะกันนี่คือสีเหลืองนะ
ขออภัยคือบ้านที่ทะเลาะกับบ้านนายทงชัยเขาอยู่ตรงข้ามกันเลย
แต่บ้านที่เกิดเหตุที่บุกเข้าไปทำร้ายเขาจนเจ็บจนตาย
คือสีเขียวเขาจะอยู่เยื้องกันหน่อยเขาอยู่ติดกับบ้านที่มีปัญหากับ
คู่กรณีของนายทงชัยนะครับคือความจริงนายทงชัยเนี่ยบ้านหลังสีแดง
ผู้ต้องหาเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยตัวนายทงชัยเองเนี่ยเขามีปัญหากับบ้านฝั่งตรงข้าม
แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย ทางบ้านสีเขียวเนี่ยบ้านคนเจ็บ แล้วก็เพื่อนที่มาด้วย
เขาเสียชีวิตเนี่ยเหมือนกับเขาก็กินล่งกินเหล้าอะไรกันแล้วไม่รู้มีปัญหาอะไรกัน
ทงชัยก็อาจจะคิดว่า มีปัญหากับบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วบ้านนี้มากินเหล้า
แล้วมีกินเหล้าแล้วคุยกับบ้านหลังนี้ ก็เลยเข้าข้างหลังนี้หรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหตุการณ์มันก็สืบเนื่องยาวนานมานะครับ
กล้องวงจรปิดจะเห็นได้ว่าทั้งสามบ้านเนี่ย เขาอยู่เยื้องกัน
เป็นลักษณะเหมือนกับสามเหลี่ยม บ้านคู่กรณีเนี่ยที่ประตูบ้าน
ก็มีร่องรอยความเสียหายนะฮะที่เราไปดูในวันนี้นะครับ
พยานที่อยู่ในหมู่บ้านคนหนึ่งบอกกับคุณครินว่าปกติบ้านผู้ก่อเหตุ
คนในหมู่บ้านเขาไม่ค่อยอยากสูงสิงด้วยนะเพราะว่าชอบมีปัญหากับคนอื่น
เกะกะระรานนะฮะ วันเกิดเหตุช่วงหัวค่ำเนี่ย เพื่อนบ้านบอกไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ
จนกระทั่งประมาณเที่ยงคืนมีเสียงคนทะเลาะกันก็ออกมาดู
ก็เห็นว่ากลุ่มของนายทงชัยเนี่ยไปหาเรื่องบ้านที่อยู่เยื้องกันนะครับ
ไม่อยากมีเรื่องด้วยนะครับสุดท้ายฮะ ก็ถูกทำร้ายแล้วก็ถูกพังประตูเข้าไป
แล้วก็เป็นอย่างในภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ

ว่าเขามีปัญหากันกับบ้านข้าง

ผู้เสียชีวิตเหรอพี่ครับผมอืมเท่าที่เราสังเกตเนี่ยบ้านหลังนี้เขา
ดื่มกินกันบ่อยไหมพอจะทราบไหม ก็มันก็ไม่ ไม่ได้บ่อย
ไม่ได้บ่อยเท่าไหร่นะครับ อ่า คนแถวนี้คือเขามีเพื่อนบ้านหรือสูงสิง
กันไหมหรือเขาจะปิดบ้านเงียบ ก็ไม่ค่อยสูงสิงกันเท่าไหร่นะครับ
บ้านหลังที่ถูกนายทงชัยกับเพื่อนบุกเข้าไปทำร้ายนะครับ
คนเจ็บมีนายสมผลทุมสิงอายุสี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะคิ้วขวาแตกเย็บสี่เข็มนะครับ หน้าผากเหนือคิ้วซ้าย
แล้วก็ริมฝีปากก็มีรอยถลอกนะครับ นายสมใจทุมสิงอายุสี่สิบเจ็ด
เป็นน้องชายของนายสมผลเจ้าของบ้านนี่ก็ฟกช้ำตามร่างกายแน่นหน้าอกนะครับ
ที่ท้องก็ช้ำนะครับมีรอยช้ำที่หัวไหล่ซ้ายด้วย
นายทงชัยผู้ก่อเหตุเนี่ย ความจริงรู้จักกันนะครับ
แต่ผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคนไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะ
ทางคนเจ็บเขาบอกเขาบอกไม่เคยรู้จักมาก่อน
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนคาดว่าเป็นเพื่อนในทงชัย
มาดื่มกินด้วยกันในวันนั้นค่ะแล้วนายชัยนรงค์นี่ก็เสียชีวิตนะครับ
ทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับอีกคนนึงที่ล้มไปศีรษะ
ฟาดพื้นหมดสติไปเลยตอนนั้นน่ะแต่ยังถูกทำร้ายต่อนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุนะครับเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ
นายสมผล กับนายสมชัยที่เป็นน้องชายนะครับ แล้วก็นายชัยนรงค์นะครับ
ที่เป็นเพื่อนของนายสมผล เขามานั่งกินหนูนาย่าง
มาดื่มสุรากันอยู่ที่บ้าน ประมาณสามทุ่มนะครับ
ก็จะเก็บข้าวเก็บของเข้านอนกันแล้วนะครับ คือนายสมใจเนี่ย
ปกติเขาไม่ได้พักที่นี่แต่ขอนอนพักที่นี่ก่อน
ก่อนจะขับรถกลับบ้านนะครับ ประมาณเที่ยงคืนมีเสียงคนทะเลาะกัน
ทั้งสามคนก็ออกมาดูหน้าบ้าน ก็คือกลุ่มของนายธงชัยกับเพื่อนสองคน
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ท้ายรถพลิกอัพ
ที่จอดอยู่หน้าบ้านของนายทงชัย จังหวะที่ลงมาเนี่ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย เขาทะเลาะอยู่กับบ้านข้างของนายสมผลนะครับ
ก็เลยสอบถามกลุ่มผู้ก่อเหตุว่าเออมีอะไรยังไงกันแต่พอถามกลุ่มผู้ก่อเหตุ
กลุ่มผู้ก่อเหตุแทนที่จะทะเลาะกับบ้านนั้นอยู่อะบ้านตรงข้ามอะนะครับ
กลายเป็นว่าเบนมาหาทางบ้านของนายสมผล นะครับที่อยู่เยื้อง
แล้วทีนี้ คนแถวนั้นเขาเห็นเริ่มมีเรื่องกันแล้ว
เขาก็กลับเข้าบ้านกันกลับเข้าบ้านกันนะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยเดินมาที่หน้าประตูบ้านของบ้านนายสมผล นะครับ
แล้วก็เป็นไปตามในคลิปนี้ในกล้องวงจรปิดของที่บ้านนะฮะ

อยากให้จัดหนักไปเลยครับ
ให้ติดตามแล้วก็ ให้จับได้เร็วแล้วก็ลงโทษขั้นแบบรุนแรงเพราะว่าคนเสียชีวิตทั้งคนนะครับ
นี่ฮะ เจ็บสองเสียชีวิตหนึ่งนะ นะครับ
คือถ้าฟังจากทางบ้านหลังนี้เขาบอกว่า
เขาได้ยินเสียงคนแบบมีปัญหาโวยวายอะไรกันก็แค่ลงมาดู
แล้วก็ถามว่าเออพี่มีอะไรกันหรือเปล่า

นี่ฮะกองเลือดยังอยู่เลยตรงนี้นะครับ

ภรรยากับน้องชายของนายชัยนรงค์นาคเพชรที่เสียชีวิตนะครับ
ไปติดต่อขอรับศพจากสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพื่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัด พระบาทนาหงที่จังหวัดหนองคายบ้านเกิดของนายชัยนรงค์นะครับ
นี่ฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ภรรยานี่อายุห้าสิบปีนะฮะ
บอกว่าสามีทำงานเป็นช่างของบริษัทแห่งหนึ่ง
วันเกิดเหตุรู้แค่ว่าสามีเนี่ย ไปสังสรรค์กับเพื่อน ในที่บ้านเกิดเหตุนั่นแหละ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนของสามีเนี่ย เขามีปัญหากับใครอะไรยังไง
จนทำให้เกิดเหตุการณ์แล้วก็เสียชีวิต
ตอนนี้ภรรยาของนายชนลงบอกว่ายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าออกหมายจับคู่กรณีแล้ว ก็ได้ข่าวแค่ว่าคู่ก
ส่วนตัวเองก็จะรับศพสามีไปที่บ้านเกิด ที่จังหวัดหนองคายที่อำเภอโพนพิสัย
ส่วนเรื่องของคดีนะครับสพสาขลาที่สมุทรปราการบอกว่า
ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะสารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ทงชัยจีราพืชอายุ สี่สิบห้า ปี เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจของเขตคลองศาล
ข้อหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
อีกสองคนเนี่ยภาพในกล้องวงจรปิดของบ้านหลังเกิดเหตุเขาชัด ค่ะ
หน้าถนนของหมู่บ้านก็ชัดนะฮะเสื้อดำกับเสื้อแดง
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
ก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับเหมือนกัน
เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับ
ตอนนี้ติดต่อมายังตำรวจติดต่อตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
บอกขอเวลาสามวันเดี๋ยวมามอบตัว
ถ้านับวันนี้ไปวันก็เหลืออีกสองวัน ใช่
แต่ตำรวจบอกก็กำลังไล่หาตัวอยู่ก็ไม่รอหรอกนะ

นะคะก็ยังไม่เจอตัวนะคะแล้วก็ยังไม่ยอมมอบตัว